ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีนี้หน่อยนะฮะ
ที่พระนครศรียุธยานะครับค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนะฮะ ขี่จักรยานยนต์มาคันหนึ่งสองคนนะฮะ
ตามสามีภรรยาคู่นี้ถึงจุดลานจอดรถก็ยิงใส่ฝ่ายสามีเลยนะฮะ
ภรรยาพยายามวิ่งหนีไปหลบตรงนู้นนะฮะใต้รถยนต์ที่จอดอยู่เนี่ยนะครับ
ก็โดนกระสุนไปด้วยนะครับ ก็บาดเจ็บไปนะฮะ
ท้องที่ของสพพระอินราชานะครับ ผู้ตายคือนายอิทธิโชคปรางคลังอายุสามสิบสามปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะกระสุนเข้าแผ่นหลังสามนัด
ท่อนขาซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ช่วงช่องท้องอีกหนึ่งนัดรวมแล้วโดนไปห้านัดด้วยกันนะฮะ
ขณะเดียวกันภรรยาที่เดินมาคู่กันเนี่ย คือร้อยตรีหญิงสุพัตราชัยโยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงเข้าขาขวาหนึ่งนัดนะครับตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาล
นายอิทธิโชคที่ถูกยิงเสียชีวิตเขาเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาดนัดโรงเกลือนวนครแห่งนี้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ตลาดโรงเกลือนวรรณครนะครับ
เพื่อไปดูเรื่องความคืบหน้าในคดี จะได้ไปถามเบาะแสหรือว่าดูกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
เผื่อที่จะมีเพิ่มเติมนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มานะฮะ
ที่คนร้ายก่อเหตุแล้วจะเห็นว่าคนร้ายตามภาพนี้
เลี้ยวขวาย้อนสอนออกจากตลาด แล้วก็
หายไปจากกล้องวงจรปิด นี่เป็นช่วงที่
ขี่รถเลี้ยวเข้าตลาดก่อนนะฮะสองทุ่มห้าสิบห้า นะขี่รถเข้ามาที่ตลาดนะครับ
ทุ่มห้าสิบหก ก็ขี่รถออกจากตลาด ใช้เวลาก่อเหตุแค่ แป๊บเดียวนะฮะ
ลักษณะแบบนี้นะฮะมีขี่วนไปวนมาด้วยฮะเขาก็วนไปวนมาอยู่
หลายรอบนะครับ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะสองทุ่มห้าสิบห้าเนี่ย
ขี่เข้ามาแล้วขี่วนไปเท่าเวลา ห้าสิบหกนะฮะอันนี้ขี่วนก่อน จากนั้น
ขี่จักรยานยนต์ออกจากตลาดโรงเกลือ เข้าไปในตลาดโรงเกลือ
เหตุสองทุ่มห้าสิบแปด ภาพจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าคนร้ายนะครับ
พ่อค้าขายเสื้อผ้ากับภรรยาเนี่ยเดินออกมานะครับที่ร้าน
จอดรถคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์มาข้างหลังนะฮะแล้วก็ยิง
จนเสียชีวิตนะครับจุดเกิดเหตุคือตลาดโรงเกลือนวรรณครนะฮะ
จากการตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีนะครับหลังจาก
ก่อเหตุแล้วขี่รถย้อนสอนไปตามถนนพะหนโยธินนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรแบบ
นี้ฮะ ขี่ไปอย่างนี้นะครับมีซอยด้านข้าง ของมหาวิทยาลัย
ชพัฒน์วลัยอลงกรสามารถทะลุออกถนนเรียบคลองได้เป็น
รอยต่อระหว่างจังหวัดพระนครศรีธุยากับปฐุมธานี แล้วก็
อีกทางนึงเนี่ย ที่น่าจะไปได้นะครับและน่าจะมีความ
เป็นไปได้มากที่สุดก็คือตรงนี้ครับหากเลี้ยวขวาย้อน
ศรจากตลาดที่ก่อเหตุประมาณยี่สิบเมตรจะมีสะพานเกือกม้า
กลับรถมุ่งหน้ากลับเข้าปฐุมธานีหรือมุ่งเข้ากรุงเทพก็
ได้ ไม่รู้ว่าคนร้ายไปทางไหนนะครับตำรวจกำลังไล่ตรวจ
กล้องวงจรปิดเพิ่มเติม มีเบาะแสจากวินมอเตอร์ไซค์อยู่

วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้จุดที่คนร้ายเลี้ยวขวาย้อน

พบว่าวันเกิดเหตุมีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างกะกลาง
คืนที่ได้ยินเสียงปืนเกิดขึ้นหลายนัดแล้วเห็นคนร้ายส
คนขี่รถย้อนสอนไปตามถนนผนโยธินแล้วเลี้ยวขึ้นสะพาน
กลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะลักษณะของคนร้ายคนในวินจักรยาน
ยนต์บอกว่าถ้าดูจากลักษณะที่เห็นเนี่ยผ่านตาไปเนี่ยไม่
เคยรู้จักไม่เคยคุ้นหน้ากันมาก่อน
ข้ามครับ ก็ขึ้นตรงหัวสะพานแล้วก็ เขาก็ขึ้นตรงนี้เลยคนยิงเด็ก ใช่เด็ก
บอกเด็กบอกเด็กบอกด้วย ก็ยิงเสร็จแล้วก็ขึ้นไป

ข้ามฝั่งฝั่งนู้นเลยครับ
ค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือนวรรณครบอกว่าตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนนะครับ
ก็วิ่งมาดูกันนะฮะก็เห็นพ่อค้าขายเสื้อผ้าถูกยิง
แล้วก็นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ลานจอดรถนะครับ
ภรรยาก็ร้องไห้กอดร่างอยู่นะครับ
ตอนนั้นพยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วนะครับจนกู้ภัยมาถึงก็พยายามช่วยอีกนะครับ
แต่ก็ช่วยไม่ทันนะฮะเสียชีวิต

ช่วยปั๊มหัวใจ ครับช่วยปั๊มหัว
ไม่ทราบนะลุงก็ไม่เคยกู้เขา
ไม่ค่อยพูดกับใครอะทั้งสองคนเลยค่ะแต่เมียเขา
ก็พูดดีอยู่จ้ะ เขาเพิ่งมาขายได้นานหรือยัง เมียเขาขายนานแล้ววันนั้นได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงเป็นยังไงบ้างได้ยินเสียงยังไง ที่นี่มันมีพวกแก๊งเงินกู้มีอะไรอย่างนี้ไหมแถวๆนี้พี่ เมียเขาขายนานแล้วจ้ะ ได้ยิน ได้ยินเสียงปืนรัวๆค่ะ เห็น ก็มีแต่คน
มาแจกใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตลาดเขาก็ให้เก็บออกเขาก็ไม่ให้มาแจกจ้ะ
พลตำรวจรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็พนักงานสอบสวนนี่ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ลานจอดรถตลาดโรงเกลือนวรรณครไปตรวจสอบเส้นทางหลบหนีของคนร้าย
ไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดในจุดต่างเพิ่มเติมนะฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับ
สอบปากคำญาติกับบุคคลใกล้ชิดของผู้ตายผู้เจ็บไปแล้ว
ตอนนี้ตั้งปมสังหารเอาไว้ห้าประเด็นนะฮะ

เรื่องของวงการพระเครื่อง
เรื่องชู้สาวเรื่องยาเสพติด
หรือจะเรื่องคดีสีเทา

โดยเฉพาะเรื่องของพระเครื่องกับเงินกู้
ตรงนี้ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ตายด้วยนะครับ
เขาบอกว่าตัวของคนตายเนี่ยมีประเด็นเรื่องของเงินกู้กับเรื่องของพระเครื่องเนี่ย

เราก็หนึ่งในสองประเด็นที่เราตั้งไว้

ในเรื่อง รอเส้นทางการเงินนิดเดียวนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินที่ว่าเนี่ยเป็นเท็จจริงขนาดไหน

แล้วพระเนี่ยก็เป็นพระแบบไหนอย่างไร

เราก็ต้องตรวจสอบ ทั้งสองส่วนคือทั้งผู้ก่อเหตุและก็ทั้งคนเสียชีวิต
ผมสั่งให้ตรวจสอบโดยละเอียดทั้งที่ประวัติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ว่าเขาเกี่ยวข้องกลุ่มไหนอย่างไร
ตำรวจก็ยืนยันไปยังญาติของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บนะฮะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจับคนร้ายได้แน่เพราะว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงนะฮะ